เดี๋ยวผมจะพาไปกราบไหว้ขอพรจากต้นตะเคียน ที่วัดตะเคียนงาม
เจ้าแม่ที่มีความสูงประมาณสักตึกหกถึงเจ็ดชั้น

แล้วเส้นรอบวงเนี่ยต้องใช้คนยืนเป็นวงกลมเกือบยี่สิบคน

ประมาณสักยี่สิบคนโอบเขาว่าอย่างนั้นก็ว่าอย่างนั้นนะครับ

เจ้าพ่อเขาบอกว่ายังอยู่สูงนะสูงเนี่ยน้อยกว่าต้นตะเคียนเจ้าแม่เล็กน้อย
แล้วก็มีอายุราวสักห้าร้อยปี ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น

ส่วนด้านข้างเขาบอกว่ามีสารเจ้าแม่ตะเคียนตั้งอยู่
ด้านหน้าเนี่ยกิ่งกั้นของต้นตะเคียนหักลงมาปักอยู่นะฮะ
แล้วก็บอกว่าไม่สามารถเอาออกได้นะเขาเชื่อในอาถรรพ์นี้

หักแล้วปักลงไปอย่างนี้ ใครจะกล้าเอาออกล่ะ
โหในเมื่อคนที่เขามีความเชื่อเขาก็มากราบไหว้กันนะเนาะคุณผู้ชมเนาะ
แล้วเขาบอกว่าเคยได้โชคได้ลาบแล้วก็ได้สิ่งที่สมปรารถนาเวลามาขออะไรเนี่ย
ก็เลยต้องมาแก้บนที่นี่กันก็เยอะผู้ที่สมหวังบางรายเขารวมกลุ่มกันมาเลยนะ
ไม่ได้มาแค่กราบไหว้นั่นดิโอ้โหรำเลยจ้า

ก็รำวงไง ก็ใช่ไง
บางคนก็นำชุดสบายพวงมาลัยมาถวายจากนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อ
ล้วงล้วงปองมหาโชคลาภ โอ้แบบนี้เลยเหรอ
แล้วแต่นะว่าบางปองบางที่มีแค่หลักเดียว
ชอบที่นี่นะ ที่นี่มีสองหลัก
ที่นี่เขาชัดเจนนะ เออ ไม่ไม่เลือน ลางนะ เออ มันต้องชัดเจน
นี้สมัยนี้เขาชอบอะไรที่มันชัดเจน
ให้มันชัดเจนไปเลยให้มันตรงประเด็น
ล้วงก็ล้วงหยิบก็หยิบอ่านก็อ่าน